คุณแต่งงานมาสองครั้ง แล้วมีแฟนปัจจุบันคนที่สี่แล้ว ถูกไหม คุณก๊อตเนี่ยฮะคนที่เท่าไหร่ละนี่นึก นานนะ เออ
ไม่ไม่ไม่เอ่อแต่งงานมาสสองครั้งแต่คุณก๊อตเนี่ยคือแต่งงานครั้งที่สามแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะครับ
แต่งเรียบร้อยแล้วเหรอ เป็นไงครับเป็นการแต่งงานที ค่ะ
เงียบเลยอยู่ในบ้านแต่งกันเงียบง่ายเลยค่ะ
ไอ้ที่เราสัมภาษณ์สักครู่ก่อนหน้าก็คือคำตอบคือเหล่านี้เลย ค่ะ
อย่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ไม่เลยค่ะ แล้วก็อยู่กันเงียบๆให้ผู้ใหญ่
แต่ผู้ใหญ่ต้องรับรู้ค่ะ คุณแม่ ต้องชื่นใจค่ะ ครับเหรอ?
ค่ะ ไม่ใช่จู่ๆก็หิ้วกระเป๋าไปนอนกับผู้ชาย ไม่ไม่ไม่
ไม่เชื่อเรื่องการไม่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกัน
เออก็อยู่ด้วยกันได้ คือถ้าผู้ใหญ่ไม่ว่าถ้าเราไม่ได้มีฐานะหน้าตาทางสังคม ครับ

ดิฉันอาจจะขอทดลองดูก่อนว่า ผู้ชายคนนี้นิสัยยังไง อา
มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับยุคปัจจุบัน ไม่ใช่เลยอืม

ยุคใหม่มากบอก เลยว่ายุคใหม่มากคืออย่าเอากฎเกณฑ์ทางสังคมมา เป็นข้อผูกมัดความสุขของตัวเองครับอือ ๆๆ
แหม เออ ข้อดีของการ อยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานคืออะไรฮะ อืม
ก็ได้ศึกษากันเพราะว่า เอาอย่างนี้นะ ผู้ชายอะต่อให้เป็นแค่แฟนกันนะแต่คบกันมาหลายปีก็ตาม ที่เราค้นพบ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่รู้ข้อเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้ทะเลาะกันได้
นั่นก็ทะเลาะกันได้ เวลานอน คนนึงนอนเวลานี้อีกคนนอนดึกอีกคนนอนหัวค่ำก็ทะเลาะกันได้ หรือเวลาจะกินข้าว คนนึงยังไม่อยากกินคนนึงกินก็ทะเลาะกันได้ ใช่ ครับ อือ ๆๆใช่
รือจะถามอีกคนอยากกินอะไร อะไรก็ได้ไอ้คำว่าอะไรก็ได้เนี่ยก็ทะเลาะกันได้
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันได้หมดเลย
ดังนั้นการอยู่ด้วยกันมันเริ่มจะเห็นตัวตนและนิสัยที่แท้จริงของกันและกัน
มันจะทำให้รู้ว่าเราอยู่กับเขาได้ไหมและเขาอยู่กับเราได้ไหม
ครับไม่เปลืองตัวเหรอเป็นผู้หญิงถ้าวิธีคิดแบบนี้ ถามเพื่อให้ผลมัน ออกนะ มันมัน
มันก็มองในมุมของการเปลืองตัวได้ แต่เรากลัวเปลืองใจมากกว่า ครับ
เพราะเปลืองใจเนี่ยทุกข์นะ แล้วไม่มีใครทุกข์กับเราด้วยนะ เราทุกข์ของเราคนเดียว อาใช่
หรือบางคนอะมีอยากได้ผัวรวยเอาพูดตรงๆอยากได้สามีรวยค่ะ
แต่ผู้ชายนิสัยไม่รวยอะขี้เหนียวขี้เหนียวอย่างเงี้ย เออผู้ชายรวยแต่นิสัยไม่รวย ผู้ชายนิสัยไม่รวย ครับ

อย่างเงี้ยไอ้ นั่นก็ไม่กระเด็นอันนี้ก็ไม่กินอันนั้นก็ไม่เอาอันนั้นก็ไม่ใช้อืมๆ
แต่อู้ยดูภาพทางหน้าตาทางสังคมดีดีแต่กับเมียเนี่ย

ดิฉันยังไม่เคยเจอแต่ดิฉันเคยเจอบ้านนึง เขาเป็นอย่างนั้น อ๋ อ

ก็ไม่รู้ไงก็กลัวคนอื่นว่าถ้าเกิดเลิกออกมา
ส่วนใหญ่แล้วจะยอมทุกข์
เพราะกลัวขี้ปากคนอื่น อ่าใช่

ฉันจะตายตายวันตายพรุ่งฉันก็ไม่รู้
แล้วฉันต้องมานั่งทนให้เพื่อแค่ชาวบ้านสบายใจ

ไม่ทุกข์ไม่มีเห็นไม่เห็นดิฉันจะสุขสักอย่าง

ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องของชีวิตคู่เนี่ย
มันกลายเป็นเรื่องที่บุ๋มจะไม่ทน
เพราะเป็นคนหนึ่งที่ถือคติเรื่องว่า

ถ้านั่นทุกข์ไม่ใช่ความรัก

ดังนั้นถ้าถามว่าชีวิตตอนนี้ก็คือยังไงกับพี่ก๊อตเนี่ย
คนปัจจุบันเนี่ยก็คือแต่งงานกัน นะคะอืม
อยู่ด้วยกัน แล้วก็ดูแลลูกด้วยกัน
แต่เพราะด้วยความเราเป็นผู้ใหญ่มาก

ไม่ใช่มานั่งจีจ๋าหวานไม่มี

หรือตอนแก่ๆเริ่มคุยกันเรื่องตอนแก่ๆแล้ว

หวังพึ่งลูกว่าลูกลูกจะต้องมานั่งดูแลเรา

ฝันไปเถอะ ใช่ เขาก็มีชีวิตของเขา
สู้เราหาตังค์เก็บเงินของเรา

ไม่แต่งก็ได้ แต่

เขาก็มีลูกสาวตั้งสามเราก็ลูกสาวตั้งหนึ่ง

มีพิธีหน่อยนึงนะลูกแต่แบบ แค่กินข้าวเนาะ อา

ไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำผู้ใหญ่อยากทำอะไรก็ทำ
จะอยู่กันด้วยกันก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอแล้วเด็กก็

เพื่อให้เขารู้สึกว่าอ๋อมันคือการเริ่มต้นของครอบครัวใหม่